พาคุณผู้ชมไปดูปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี หกสิบทับห้า
สามเหลี่ยมทองคำในพื้นที่ภาคเหนือ

รวมมูลค่ากว่า ห้าร้อย ล้านบาท
บอกว่าถึงแม้ว่าจะประสานขอตัวผู้ร้ายข้ามแดน
คนกลับมาไม่ได้แต่ปฏิบัติการในครั้งนี้เนี่ย
ถือว่าจะทำให้ประเทศเพื่อนบ้านตื่นตัว
ในเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ตำรวจปราบรามยาเสพติดปปสทหาร
นำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ สองเจ็ดศูนย์ หมู่ สิบเก้า
ตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงราย
ของนายอักษกฤษรุ่งสิริธีระวงหรืออาผะเชมือกู่
เครือข่ายยาเสพติดผาขาวไปจับตัวแล้วก็ยึดทรัพย์ค่ะ
สินที่ยึดนั้นก็เป็นทรัพย์สินที่ได้มา
จากการค้ายาเสพติดนะคะซึ่งก็เจอนางอามีภรรยาของนายอาผะ
เบื้องต้นให้การอ้างว่าไม่เจอกับนายอาผะกว่าสี่ปีแล้ว
แล้วก็ไม่รู้ว่ามีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
จากการสืบสวนรู้ว่านายอาผะเป็นผู้ประสานงาน
นำยาเสพติดจากพม่าเข้ามาในไทย
แล้วก็ส่งต่อให้กับกลุ่มคนที่สั่งซื้อในประเทศ
แล้วก็ยังเป็นเครือข่ายเดียวกันกับนายนัทพลนาคคำหรือบอยผาขาว
ผู้ต้องหาเครือข่ายค้ายาเสพติดของนายไซสนะแก้วพิมพา
แล้วก็ได้หลบหนีไปกบดันอยู่ในพม่านะคะ
หลังนายนัทพลถูกตำรวจปราบรามยาเสพติดจับกลุ่ม
แล้วก็ถูกสารอาญาออกหมายจับข้อหาสมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดเอาไว้แล้ว
จากการตรวจสอบในพื้นที่อำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงราย
เจอทรัพย์สินในความครอบครองของนายอักษกฤษเครือญาติ
มีการถือครองบ้านพักสามหลังค่ะ
เปิดธุรกิจรับขายซื้อฝากที่ดิน
สินเชื่อรถยนต์รถจักรยานยนต์ทุนจดทะเบียนหนึ่งล้านบาท
จากการประเมินจากอาชีพและรายได้เนี่ยมันปรากฏว่ามันไม่สอดคล้องกัน
รายได้มันไม่สอดคล้องกับทรัพย์สินที่เจอนะคะ
พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ก็เลยยืนยันว่านี่เป็นครั้งแรกที่เป็นบูรณาการร่วมกันของฝ่ายปฏิบัติการทั้งสามประเทศค่ะ
ชนกลุ่มน้อยที่ผลิตยาเสพติดให้ออกไปไกลอีกหลายกิโลเมตรจากชายแดน ขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับนะคะว่าสามเหลี่ยมทองคำเป็นแหล่งผลิตและส่งออกยาเสพติดระดับโลกมีลักษณะเป็นกองกำลังผสมกลุ่มว้าเหนือว้าใต้ไม่ว่าจะผลิตยาเสพติดมามากน้อยขนาดไหนก็จะมีคนกลางมาคอยกำกับดูแลไม่ให้การผลิตออกมามากเกินไปสังเกตได้จากสัญลักษณ์ของแต่ละกลุ่มค่ะเพื่อควบคุมการผลิตซึ่งเกิดจากการ

ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการผ่านประเทศไทยก็เป็นใช้เวลาสัก เจ็ดวันหรือเดือนหนึ่งดีกว่าไหมให้มันชะลอลงเราก็มีโอกาสที่จะหาข่าวมากขึ้น
ด้านพลโทธนาจารุวัฒน์แม่ทัพน้อยที่สาม
ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบรามยาเสพติดชายแดนภาคเหนือบอกว่า
ปัจจุบันยาเสพติดได้ทะลักเข้าชายแดนภาคเหนือจนล้นตลาดค่ะ
เพราะว่าชนกลุ่มน้อยในประเทศเพื่อนบ้านขยายเครือข่ายผลิตยาบ้ากันเอง
แล้วก็แข่งกับกลุ่มว้าเหนือและกลุ่มว้าใต้

ส่วนการจับกุมตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สาม กรกฎาคม สองพันห้า
จับยาบ้าได้๑๓๔ล้านเม็ดและไอซ์สามล้านกิโลกรัม
เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา
แล้วก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากเจ้าหน้าที่จังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศพม่า

ทลายโรงงานผลิตยึดอุปกรณ์และยาบ้ากว่า หกสิบ ล้านเมตร
เมื่อ แปด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ